วันนี้ตำรวจได้เปิดปฏิบัติการบุกตรวจค้นบ้านพักของผู้ที่มีอิทธิพลกว่า สามสิบ จุดในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
หลังจากมีข้อมูลว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมในพื้นที่
และปราบปรามผู้ที่มีอิทธิพล โดยสามารถตรวจยึดอาวุธได้จำนวนหนึ่ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ตำรวจคอมมันโดกองปราบปรามสนที่กำลังร่วมกับทหาร
บุกเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สามสิบ จุดในจังหวัดอุทัยธานี
หลังมีข้อมูลพบว่าเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
และคดีฆาตกรรมสี่ศพที่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้
ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือนายสุภาพโตสัจจา
อดีตสสพักเพื่อไทยจังหวัดอุทัยธานี
จุดสำคัญที่เป็นพื้นที่เป้าหมายคือบ้านพักของนายประภาวิทย์บุษวดีหรือสจเปียก
แต่จากการเข้าตรวจค้นไม่พบตัว
มีเพียงญาติผู้หญิง สามถึงสี่ คนอยู่ภายในบ้าน
และยังตรวจสอบค่ายมวยที่ตั้งอยู่ปากทางเข้าบ้าน
พร้อมตรวจสอบรายชื่อทั้งหมดรวมทั้งประวัตินักมวยด้วย ของสจเปียกมีความเชื่อมโยงกับ นายสุภาพยังไงบ้างฮะ อันนี้เรื่องในสำนวน เรื่อง ในสำนวนครั้งที่แล้วก็เพิ่งจะจับไปนะครับ ก็ เกี่ยวโยงฮะ เขา
ปฏิบัติการในครั้งนี้สามารถยึดอาวุธปืนขนาดต่าง

กระสุนปืนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนัด
และอีกจุดที่สำคัญคือบ้านพักของนายสายชนวิสุชาติ

ในจุดนี้พบปืนชนิดต่างอีกหลายกระบอก
โดยนายสายชนอ้างว่าเป็นปืนลูกซองอพปจำนวนเจ็ดกระบอก
ซึ่งเป็นของราชการที่แจกจ่ายมาให้สมาชิก
เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ไว้เพื่อป้องกันตัวเวลาปฏิบัติราชการ

ทางปกครองเขาก็เหมือนทหารตำรวจเขาก็มีสิทธิ์
เพราะนี่บ้านท่านสารวัตร ชำนาญครับ

อันนี้เนื่องจากเป็นบ้านของสังสารวัตรกำนันเนี่ย

ของทางราชการให้มาด้วยใช่ไหม

แม้ปฏิบัติการตรวจค้นในครั้งนี้จะพบของกลางที่เป็นอาวุธไม่มากนัก
แต่เป้าหมายสำคัญคือการยับยั้งและปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้สิ้นซาก
ขณะที่ตัวหัวหน้าใหญ่ยังสสสุภาพที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
สารจังหวัดอุทัยธานีไม่อนุญาตให้ประกันตัว
และปัจจุบันนั้นยังคงถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดอุทัยธานี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี